ยุคนี้เนี่ยผู้หญิงเขาหันมาดูแลใส่ใจสุขภาพกันมากขึ้นนะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารการกินค่ะหรือว่าการออกกำลังกายนั่นเอง
ดูอย่างคนนี้สิคุณอุ้มลักษณะค่ะบอกเลย
ถึงจะเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งแล้วนะแต่ว่าเธอเนี่ย
ระเบียบวินัยในการรักษาหุ่นดีเยี่ยมเลยนะ
วันนี้ค่ะบันเทิงไทยรัฐนะคะเรามีเคล็ดที่ไม่ลับนะคะของคุณอุ้มลักษณะในการดูแลรักษาหุ่นกัน
ไปติดตามจากรายงานพิเศษค่ะ เผ็ดแซ่บไปทุกอณูรูขุมขนจริงๆค่ะสำหรับอุ้มลักขณาเธอคนนี้นับเป็น sexy star ดาราสาวหุ่นดีไม่ว่าจะเป็นสวดทรงองค์เอวเรียกว่าเลิศนิตยสารเซ็กซี่แทบทุกฉบับ

และแฟชั่นแต่ละครั้งของเธอบอกเลยว่าเห็นแล้วต้องร้อง

แม้ว่าเมื่อก่อนสาวอุ้มจะยังไม่ฟิตหุ่นหนักหน่วงขนาดนี้
แต่เธอก็ดูเป็นสาวสวยหุ่นดีคนหนึ่ง
เพียงแค่กล้ามท้องกล้ามใจอาจจะยังไม่ชัดเท่า
รูปร่างของคุณแม่ลูกหนึ่งก็เป๊ะปังแบบสุด
ซึ่งคุณคะคุณขากว่าจะได้รูปร่างที่ฟาดฟาดแบบนี้ไม่ใช่ง่ายค่ะ
สาวอุ้มต้องดูแลตัวเองเยอะมาก
ทั้งในเรื่องการออกกำลังกายอย่างหนัก

เรียกได้ว่าใช้เวลามานานถึงหกเจ็ดปี
ในการปั้นหุ่นและรักษาเรือนร่างของเธอ
บันเทิงไทยรัฐเลยขอล้วงเคล็ดลับการออกกำลังกาย
รวมไปถึงเรื่องการรับประทานอาหารของสาวอุ้ม
ที่เธอทำเป็นประจำจนได้บอดี้สุดลีนแบบนี้ค่ะ
แลนการออกกำลังกายปั้นร่างให้เป๊ะปังของเธอนั้น
เน้นออกกำลังกายวันละหนึ่งชั่วโมง
มีเทรนเนอร์มาคอยให้คำแนะนำ
โดยจะมุ่งมั่นไปที่การเวทเทรนนิ่ง
เพื่อจะปั้นกล้ามสวยสลับกับคาดิโอบ้าง
และส่วนที่เธอเน้นหนักเป็นพิเศษนั่นก็คือก้นและขา
เธออยากจะมีรูปร่างที่สับแบบดาราฝรั่งอย่างเคนโดเจนเนอร์
รวมไปถึงเหล่านางแบบวิคโตเรียซีเครต
เรียกได้ว่าเป็นไอดอลและแรงบันดาลใจ
ในการทุ่มเวลาออกกำลังกายของอุ้มค่ะ

สาวอุ้มเน้นเลือกรับประทานอาหารจากธรรมชาติ
ไม่ทานของแปรรูปหลีกเลี่ยงน้ำตาล
หากอยากได้รสชาติหวานจริงก็จะเลือกเป็นน้ำผึ้ง

บรรดาเครื่องปรุงโซเดียมทั้งหลายแหล่
หลีกเลี่ยงให้มากที่สุดเพราะจะทำให้ตัวบวมค่ะ
เรียกได้ว่าใส่ใจทุกรายละเอียดจริงค่ะ

ต้องอาศัยความมีระเบียบวินัยและตั้งใจทำอย่างต่อเนื่อง

ซึ่งเธอก็ใช้ความขยันอดทนกับทุกวิธีการปั้นหุ่น
พอได้บอดี้เลิศมีกล้ามท้องรองสิบเอ็ดเด็ดดวงแบบนี้แล้วก็

ที่จะเห็นสาวอุ้มนั้นอวดเดือนร่างโชว์ผลงานในชุดว่ายน้ำอย่างต่อเนื่อง
เรียกได้ว่าแต่ละชุดแต่ละแบบที่หลายคนได้เห็นกันนั้น
สาวอุ้มสวมใส่มันอย่างมั่นใจและมีความสุข
เธอมีของดีถึงได้กล้าโชว์ยังไงล่ะคะ

อะไรวะอะไรเงี้ยแต่พอเราเล่นมันก็เป็นความสุขที่แบบเฮ้ยมันฟินเนาะหกปี
กับการที่แบบออกกำลังกายอย่างต่อเนื่องมาตลอด

มันต้องใช้ใจจริงนะ
มันเป็นเรื่องของใจล้วนเลยบางทีเราแค่เราคิดไว้ก่อนว่าเราทำไม่ได้
เราตั้งเป้าว่าฉันทำไม่ได้ฉันออกไม่ได้

ต้องมีแรงบันดาลใจ มีความตั้งใจ มีวินัย แล้วก็มันก็ได้ผลพอมันได้ผล
รู้สึกว่าเฮ้ยมาโชว์เหอะในสิ่งที่เราแบบบิ้วมาขนาดนี้เหนื่อยมาขนาดนี้ แม้การปั้นหุ่นสร้างบอดี้สวยๆอาจ
จะต้องใช้เวลาและความอดทนอย่างมาก แต่หากเรามีความมุ่งมั่นตั้งใจ ก็คงไม่เกินความสามารถของทุกคน อย่างที่
สาวอุ้มบอกเอาไว้หากตั้งใจมีเป้าหมายแน่วแน่ชัดเจน
ทุกคนก็จะสามารถมีรูปร่างที่เป๊ะปังได้ดั่งใจหวังแน่นอนค่ะ
ฉันมีของดีถึงได้กล้าโชว์
บอกเลยนะคะนี่นะคุณผู้ชมอันนี้คือที่เราให้ดูเพราะอะไร
มีระเบียบวินัยในการ ที่ดูแลรูปร่างตัวเองมาก อืม
แล้วไม่ใช่แค่เดือนสองเดือนจะเห็นผลนะออกกำลังกายมาหกปีแล้วกัน
ใช่เป็นแรงบันดาลใจดีให้กับพวกเราสาวแล้วกันเนาะ